เหตุการณ์นี้รอเตียงเท่ากับรอตายอีกแล้วนะคะ
เกิดขึ้นกับคุณยายสามพี่น้องอายุ หกสิบห้า หกสิบสี่ แล้วก็ หกสิบสอง
ทั้งสามคนตรวจมาผลติดโควิด
โรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวจะประสานเอาเตียงมารับ
เมื่อวานนะคะคุณยายเก็บกระเป๋าแล้วนะ
แต่สุดท้ายช่วงเย็นระหว่างที่รถพยาบาลกำลังจะมารับ
คุณยายวัยหกสิบสองปีคนน้องเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
คุณผู้ชมคะหลายคนเห็นภาพนี้แล้วบอกว่าบีบหัวใจ
แทนที่จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อไปรักษา
แต่สุดท้ายคุณยายถูกหามใส่ลงศพ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่อำเภออูทองที่สุพรรณบุรีค่ะ
คุณยายเนี่ยป่วยโควิดสิบเก้าแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่บ้านเลยนะคะ ครับ
ซึ่งเพื่อนบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยนะอยู่ด้วยกันเนี่ย
สามพี่น้องผู้หญิงหมดคุณยายอายุหกสิบห้า หกสิบสี่แล้วก็หกสิบ

ใช่ค่ะคือติดโควิดทั้งสามคนเลย
แล้วก็เริ่มมีอาการป่วยไม่นานเองนะประมาณนัก สองถึงสาม วัน
ทีนี้ก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลผลออกมาเป็นบวกค่ะ
โรงพยาบาลบอกว่ากลับมารอที่บ้านก่อน
แล้วก็มีการประสานรถพยาบาลให้มารับไปรักษาตัว
เมื่อวานนี้ตอนสี่โมงเย็น

เพื่อที่จะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แต่ตอนที่ระหว่างรอคุณยายคนน้องวัยหกสิบสองปีน่ะ
หายใจไม่ออกหมดสติท้ายที่สุดก็เสียชีวิตนะคะ
ตัวรอเก็บข้าวของรอก็มาเสียก่อนก็นอนลงไปหายใจเฮือกตามเฮือกไปก็ ก็รอรอ
เหตุการณ์แบบนี้ตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกยังไงก็ยังบอกมันไวจริงเนอะ
ไหวไม่น่าเชื่อก็แกก็ยังคุยอยู่สองวันสามวัน
แต่แกไม่มีแรงมาต้องทำวันแล้วจะเดินไม่ค่อยได้
ก็จะนอนอย่างเดียวไง นอนนอนไม่มีแรงมือไม้ก็ไม่มีแรง

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็นี่เป็นทั้งในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับ
แล้วก็ทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับหลานของคุณยายด้วยนะ
จริงลูกหลานคุณยายไม่ได้ทอดทิ้งคุณยายทั้งสามนะ

แต่ทีนี้พอคุณยายทั้งสามติดเชื้อโควิดสิบเก้า
คุณยายบอกลูกหลานเลยบอกว่าอย่ามา
อย่ามาใกล้อย่าเข้ามาในบ้าน
เดี๋ยวคุณยายจะดูแลกันเองแล้วคุณยายคุณน้องที่เสียชีวิตนี่แหละครับ
เป็นคนที่จริงเข้มแข็งมากนะ
คุณยายทั้งสามท่านอายุเยอะแล้วแล้วก็เดินเหินไม่สะดวก
มีการหกล้มกันอยู่ในบ้านด้วย
ทีนี้ลูกหลานก็ได้ยินเสียงเหมือนกันหกล้ม
หรือว่าเสียงที่คุณยายตะโกนใส่กันว่าล้มเหรออะไรอย่างนี้ครับ
หลานอยากจะเข้าไปในบ้านเพื่อไปช่วย
คุณยายที่เสียชีวิตตะโกนออกมาเลยบอกว่าไม่ต้องเข้ามา
ห่วงไงห่วงหลานกลัวว่าหลานจะติดเชื้อโควิด
ไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวยายดูแลกันเองได้
ใช่ ค่ะ แต่ ท้ายที่สุดนะฮะคุณยายผู้แข็งแกร่งคนน้องเนี่ยนะ กลับเสียชีวิตเองนะครับ อืม
ใช่ค่ะแล้วก็คุณยายคนน้องเนี่ยนะคือบอกว่าอยากให้พี่ทั้งสองคนไปโรงพยาบาล
เพราะว่าแกมีหลายโรคตัวยายวัยหกสิบสองปี
ตัวแกไม่ได้อยากไปโรงพยาบาลนี่ไงถึงบอกว่าเป็นคุณยายที่แข็งแกร่งจริง
เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เศร้าสลดค่ะคุณผู้ชม
แล้วถามว่าคุณยายอีกสองคนอายุหกสิบห้ากับหกสิบสี่
คือตอนนี้ก็มีการติดต่อ
แล้วก็นำตัวคุณยายทั้งสองคนไปรักษาตัวที่ฮอสพิเทลเรียบร้อยแล้ว
ส่วนศพของคุณยายวัยหกสิบสองปี
ญาติก็จะนำไปประกอบพิธีตามศาสนา
คือตามขั้นตอนของผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ต่อไปนะคะ
ก็มอบให้หน่วยกู้ภัยจากนารายนำร่างของคุณยาย
ส่งไปที่วัดอูทองทำการประชุมเพลิงทันทีนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องราวความรักเหมือนกันนะฮะ

แต่ว่าเป็นสภาพที่น่าสลดใจจริง

สภาพแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมคุณแม่อายุเจ็ดสิบแปดปีแล้ว
แม่กับลูกกับลูกชายเนี่ยนะคะ

แล้วแม่ก็ต้องต่อสู้กับอาการป่วยของคุณแม่
ที่มันซุดหนักแล้วก็อ่อนแรงเหนื่อยง่ายด้วย
แต่ด้วยความรักที่แม่มีต่อลูก
แม่นะนอนข้างลูกวัยห้าสิบเอ็ดปีเนี่ย
ลูกเป็นโปรลิโอแม่เฝ้าไม่ห่างเลยค่ะ
แล้วก็เอื้อมไปจับมือนี่ดูสิคุณผู้ชม
จับมือลูกชายด้วยความเป็นห่วง
แล้วก็เรียกชื่อลูกด้วยเสียงแบบแผ่ว

ใช่คือตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปนะก็สลดใจมาก
เพราะเห็นคุณยายเรียกชื่อลูกแต่คุณยายแทบไม่มีแรงอยู่แล้ว
คือตัวคุณยายเองก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ตัวลูกชายก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพราะเป็นโปรลิโอ
และยังมาป่วยโควิดสิบเก้าด้วยนะทั้งคู่นะ
ใช่ค่ะคือตอนนั้นเนี่ยคือเหมือนกับลูกชายก็ดิ้นนะ
พยายามที่จะคลานไปไปดื่มน้ำ
น้ำก็หกเลอะเทอะแล้วสภาพตอนที่กู้ภัยไปถึง
ขออภัยนะคุณผู้ชมคือสภาพทั้งปัสสาวะทั้งอุจจาระ
คือมันเรียราดอยู่เต็มห้องไปหมดเลยค่ะ
ก็ทั้งคู่ขาดน้ำขาดอาหาร
แล้วร่างของคุณแม่คือร่างกายเต็มไปด้วยรอยช้ำ
เพราะว่าคุณแม่เองอายุเยอะแล้วเจ็ดสิบแปดก็ลื่นล้ม
อยู่ห่างจากโรงพยาบาลโลเดียวเท่านั้นเองนะคุณผู้ชม
แต่หนึ่งกิโลเนี่ยการไปโรงพยาบาล
เป็นเรื่องที่ยากสำหรับผู้ป่วยโควิด

ท้ายที่สุดได้รับความช่วยเหลือจากทีมเส้นได้
นำตัวแม่ลูกส่งโรงพยาบาลสิริราชทั้งคู่แล้วด้วยนะคะ
แล้วก็ทีมเส้นได้เองก็บอกว่าฝากไปถึงโรงพยาบาลสิริราชด้วย
กราบขอบพระคุณมากที่รับแม่ลูกคู่นี้เข้ารับการรักษา
นะฮะเพราะรู้ว่าที่โรงพยาบาลก็เตียงแทบจะเต็มหมดอยู่แล้วนะฮะ